ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงมีหญิงสาวชาวไทย
เธอจ้างวานให้คนเนี่ยมาขับรถชนสามีชาวต่างชาติตอนที่สามีขี่จักรยานอยู่
อืมตั้งใจคือกะเอาให้ตายอะ หวังเงินประกันสิบล้านนะฮะ ค่ะ
แต่ตำรวจเขาพบพิรุธไงตรวจสอบไปตรวจสอบมาไล่ตั้งแต่คนที่ไปขับรถชนคนเจ็บอะ
คือสามีเขาไม่ตายนะฮะเขาบาดเจ็บสาหัสสอบไปสอบมายอมรับสารภาพว่า
มีการจ้างวานกัน แล้วก็ไล่ไปถึงคนที่จ้างวานคนแบบคนแรกเลยอะ โอ้โห
ก่อนที่จะมีคนจ้างต่อมาอีกอะ ก็คือภรรยาของคนเจ็บสาหัส นี่ฮะ
สองคนนี้คือ ภรรยาของคนที่บาดเจ็บกับคนที่ได้รับการจ้างวาน
ให้ไปหาคนไปขับรถชนสามีที่เป็นชาวต่างชาติ คนหนึ่งชื่อนางประทีปฟางลาเส้น
อายุสี่สิบแปดปีนะครับเป็นภรรยาของนายเฟียฟางลาเส้น
อายุหกสิบสามชาวเดนมาร์คที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่อีกคนนึงชื่อนางแจ่มจันคำแก้ว
อายุหกสิบนะเป็นคนที่รับงานต่อจากนางประทีบนี่ฮะ
วันนี้ตำรวจสพนกรดที่อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
คุมตัวมาหลังศาลอนุมัติหมายจับทั้งสอง ในข้อหาร่วมกันจ้างวานฆ่าและพยายามฆ่า
ผู้ที่ถูกกระทำเป็นผู้เสียหายนะฮะตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่
คือในเฟียฟางลาเส้นอายุหกสิบสามเป็นชาวเดนมาร์ก
คดีนี้สืบเนื่องตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับวันนั้นตำรวจที่นครสวรรค์เนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยไปชนรถจักรยาน
ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบึงปลาทูอำเภอบรรพฤษภิษัย
แล้วก็พบนายเฟียนะตอนนั้นขี่จักรยานนะ ถูกรถเก๋งพุ่งชนเข้าไปจนบาดเจ็บสาหัส
นี่จักรยานคันนี้ ส่วนรถเก๋งคันนี้เนี่ยคนขับชื่อนายเอกสิทธิ์วิชาจารย์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
นายเอกสิทธิ์นี่เป็น หลานของนางประทีพนะฮะหลานชายนะครับท่านผู้ชมครับ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพรถนะแล้วก็ให้จำลองเหตุการณ์จำลองความเร็วต่างๆนานา
พบพิรุธหลายจุด อย่างเช่นคุณขับรถมาถนนเส้นนี้เนี่ยไปชนรถจักรยานเนี่ย
ความเร็วเนี่ยระดับร้อยกิโลเมตรกว่าชั่วโมงฮะกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
คือเป็นถนนแบบถนนชุมชนคุณขับมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
กิโลเมตรคือกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันแบบตั้งใจพุ่งชนอะไรหรือเปล่า
สอบไปสอบมานายเอกสิทธิ์บอกว่าตั้งใจชนคู่กรณีจริง ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ถามว่าทำไมต้องตั้งใจชนเขาบอกว่ารับงานมาห้าแสนบาทนะจากนางแจ่มจันทร์นะ
ซึ่งนางแจ่มจันเนี่ยก็รับงานมาจากนางประทีบอีกทีนึงนะครับ
เพื่อให้มาชนนายเฟียนะตั้งใจให้เสียชีวิตแต่เขาบาดเจ็บสาหัส
พนักงานสอบสวนก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อเลยนะฮะ

ก็คือนางประทีบภรรยาของคนเจ็บกับนางแจ่มจันทร์
ที่เป็นคนมาจ้างนายเอกสิทธิ์อีกทีนึง
คือนายเอกสิทธิ์นี่เป็นเป็นหลานของนางแจ่มจันทร์นะ
นี่นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงของทางตำรวจหน่อยนะครับ
ของการชนรถยนต์เนี่ยเสียหายอย่างหนักนะครับ โดยโดยที่บริเวณ สถานที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยเป็นถนนที่แคบเล็กมาก โอกาสที่คนจะวิ่งร้อยกว่าเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ
ลักษณะเหมือนเจตนาในการชน
เกิดข้อสงสัยของฝ่ายสืบสวนนะครับ

เพราะฉะนั้นคดีนี้นะครับตำรวจบอกว่า
มีผู้ต้องหาร่วมขบวนการกันสามคนนะครับ
หนึ่งก็คือนางประทีบภรรยาของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
มีนางแจ่มจันทร์นะครับ ที่เป็นคนที่ไปจ้างวานนายเอกสิทธิ์
ที่เป็นคนก่อเหตุขับรถไปชนเขา
เราได้หลักฐานเป็นคลิปเสียงนะฮะคลิปเสียงที่นางแจ่มจันทร์
ซึ่งเป็นพ่อของนางประทีบ
เป็นประเด็นที่นางประทีพเนี่ยถูกสามีชาวเดนมาร์คทำร้ายร่างกาย
แล้วในคลิปเนี่ยมันมีบางช่วงบางตอนที่นางแจ่มจันทร์เนี่ย
พูดออกมาถึงการวางแผนจะฆ่าสามีนะฮะของหลานนะฮะ
การกันเถอะไม่รู้เรื่อง เรื่องมันถึงศาลแล้วสองรอบแล้วหนูบอกให้เก็บมันได้ทีแรกมันก็ห้ามหนู หนูจะทำตั้งแต่มันเอามีดอีเหรียญไล่ควางแต่ทีแรกแล้ว ของหนูไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวติดคุกกันตายเดี๋ยวติดคุกกันตาย มันกลัวจะติดคุก ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณกิตติศักดิ์วิรชัยเจริญสุข

ติของเรานะฮะลงพื้นที่ไปที่นครสวรรค์นะครับ
ได้คุยกับพ่อของนางประทีพนะฮะ
แล้วเขาก็เปิดเผยเรื่องราวต่างนะครับ
นายบันเทิงพ่อของนางประทีบที่เมื่อสักครู่นี้มีคลิปเสียงคุยกับ นางแจ่มจันทร์
บอกกับตินะครับบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นในยี่สิบเอ็ดเมษายน
ลูกสาวคือนางประทีบภรรยาของในเฟียนะ มีปัญหาทะเลาะกันนะครับ
กับลูกเขยชาวเดนมาร์ก็ระหองระแหงมานานแล้วตั้งแต่ปีหกสอง
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยกลับมาจากเดนมาร์ก
ก่อนหน้านั้นทั้งคู่แต่งงานอยู่กินกันที่เดนมาร์คแล้วมีลูกด้วยกันสองคน
ทีนี้พอมีสถานการณ์โควิดทางลูกสาวก็คือนางประทีพเนี่ยกับลูกเขยชาวเดนมาร์กก็เลยกลับมาอยู่ที่ไทย
หลังกลับมาอยู่ไทยนายบันเทิงบอกว่าลูกสาวก็เหมือนกับไปเจอเพื่อนชายคนใหม่
เป็นเพื่อนชายคนสนิทคนใหม่ เห็นถ่ายรูปลงเฟซบุ๊คคู่กันเป็นประจำ
ชาวบ้านในหมู่บ้านที่เห็นเฟซบุ๊คของนางประทีพเนี่ยเขามาบอกนายบันเทิงที่เป็นพ่อแล้วก็บอกนายเฟียที่เป็นสามีด้วย
นายบันเทิงบอกว่าตัวเขาก็ยังไปเตือนลูกสาวอยู่นะว่าเอออย่าไปทำอย่างนี้เลยเออหยุดเถอะมันไม่ดี
แต่ลูกสาวไม่ฟังเนี่ยถึงขั้นหนีออกจากบ้านไปพักใหญ่เลย แล้วเวลากลับมาที่บ้านก็จะมีปากเสียงกับในเฟียสามีชาวต่างชาติตลอด
ซึ่งนายบันเทิงอ้างว่าตัวในเฟียเองเนี่ยก็เคยพลั้งมือทำร้ายร่างกายนางประทีบ
นางประทีบก็เลยโทรไปหานางแจ่มจันทร์โทรไปปรึกษาแล้วก็มีการไปแจ้งความไปฟ้องศาลขอหย่ากับนายเฟียด้วย
แต่สุดท้ายเนี่ยลูกสาวเนี่ยแพ้คดี หย่าไม่ได้ แล้วลูกสาวไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลยที่ผ่านมาลูกเขยก็คือในเฟียเนี่ยก็อยู่ที่บ้านกับพ่อตาเนี่ยแหละ
ก็ไม่เคยมีอะไรกับพ่อตานะก็อยู่กันปกติดีมีแต่ลูกสาวนี่แหละที่ทำตัวไม่ดีจนเป็นขี้ปากชาวบ้านอันนี้พ่อเขาบอก
กระทั่งวันเกิดเหตุ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนายบันเทิงบอกว่ามีคนมาบอกบอกว่าในเฟียเนี่ยลูกเขยเนี่ยถูกรถยนต์พุ่งชนตอนที่ขี่จักรยานอยู่แถวหมู่บ้าน
พอไปดูเนี่ยพบว่าโอ้โหถูกนำตัวขึ้นรถกู้ชีพไประบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นก็ไปดูที่คนขับรถเก๋งนะ
เอ้า เป็นเหรนอีกทีนึง คือ เป็นหลานของนาง
แบบนี้แหละให้มาก่อเหตต์

หลานเนี่ยไอ้คนนี้ไอ้เหรนเนี่ย

แต่ว่าเอกสิทธิ์ไปซุ่มรอเลย

พุ่งชนอย่างแรงเลยชนกงเลย

หัวเขาก็ฟาดกับกระจก
คือในเฟียร์คนเจ็บเนี่ยเขามีประกันอุบัติเหตุเอาไว้

ตอนที่คุณกิติศักดิ์คุยกับทางนายบันเทิงนะฮะทางในเฟียเนี่ย
เขาก็โทรมาหาพ่อตาพอดีนะฮะคุณตีก็เลยขอคุยด้วยหน่อย
ข้อมูล ตอน ไม่เอาครับไม่เอา ผมไม่ไหวไม่ไหว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ เอางั้นผมถามสั้นๆจากนี้จะ
จะเอายังไงต่อไปครับ ก็ต้องให้เขาเบาก่อนให้เขา อ๋อโอเคโอเคครับโอเคโอเค อ่ายังอยู่โรงพยาบาลมั้งฮะยังเจ็บหนักอยู่
คือวันนี้ตำรวจเพิ่งขอออกหมายจับภรรยาเขา
แล้วก็ญาติญาติของภรรยานะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์ก็เลยไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่นครสวรรค์นะครับ
ที่ ได้ข้อมูลมาว่านายเอกสิทธิ์คนขับรถชนในเฟียเนี่ยเขามาพักอยู่ที่นี่เมื่อสิบเก้าเมษายนนะ
ก่อนจะเกิดเหตุยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ้าของรีสอร์ทบอกว่านายเอกสิทธิ์เนี่ยมาเปิดห้องพัก
ก็มาอยู่คนเดียวมาพักนอนอยู่ที่นี่แล้วก็เวลาเช็คอินเช็คเอาท์อะไรพวกนี้เนี่ย
คือเหมือนกับนี่ฮะกล้องวงจรปิดที่มาในวันนั้นขับรถมานะครับ แล้วก็บอกว่า
ถ้าพรุ่งนี้กลับมาไม่ทันเที่ยงเนี่ยให้เปิดห้องพักต่ออีกคืนนึงสุดท้าย
นายเอกสิทธิ์มาเช็คเอาท์ออกไป วันที่เกิดเหตุนะนะจนกระทั่งตำรวจมาสอบถาม
ถึงรู้ว่านายเอกสิทธิ์เนี่ยคือคนร้ายที่เพิ่งขับรถไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของ
ในเฟีย จนเขาบาดเจ็บสาหัส นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนวันเกิดเหตุ
จากรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับก็ยังเจอนางประทีบ กับนางแจ่มจันทร์แล้วก็
นายเอกสิทธิ์สามคนเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนัดหมายกันเหมือนกับมาเปิดห้อง
น่าจะมาคุยมาประชุมมาวางแผนอะไรกันที่นี่ด้วยหรือเปล่า อ่า โอ้โหทีแรกคิดว่าจะเป็นอุบัติเหตุ อืม
ตำรวจบอกสอบไปสอบมาพบพิรุษ ถึงมาพบว่าโอ้โหมันลึกลับซับซ้อนแบบนี้นี่เอง
เพราะตำรวจบอกว่าพิรุธมันเยอะหลายอย่างเลยนะคะ ใช่ครับ